ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการไปตรวจสอบศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายวันนี้ก็มีความคืบหน้าเข้ามาด้วยนะฮะ
บางพื้นที่ก็ไปทับซ้อนกับนิคมสร้างตนเองลำตะคองในอำเภอปากช่องนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์มา ยืนยันด้วยนะคะอืม ครับ
นายณรงค์คงคำรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมเปิดเผยว่า
ส่วนแรก สิบสาม แปลงนะคะเป็นโฉนดที่ดิน สาม แปลงนสสามกสิบแปลงรวมทั้งหมดแล้วนะคะรายการแรก สามร้อยสาม ไร่และอีก เจ็ด แปลงเป็นนคสามหรือหนังสือแสดงการทำประโยชน์ที่ดินของนิคมสร้างตนเองหนึ่งแปลงบนพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่และอีกหนึ่งส่วนนะคะเป็นเอกสารที่เป็นพบทห้าหรือภาษีบำรุงท้องที่ หก แปลงบนพื้นที่
ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ ในส่วนของพบทเป็นเพียงใบเสร็จรับเงินที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินยืนยัน ทางศูนย์ขอเวลาอีก เจ็ด วันนะคะในการส่งมอบเอกสารสิทธิ์ วันพรุ่งนี้ค่ะพมจะลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่สำรวจรังวัดที่ดินเพื่อตรวจสอบพิกัดและจำนวนที่ดินทั้งหมดรวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆอยู่ในพิกัดว่าตรงตามเอก